ดินที่ภูมิกับตาเทียมไทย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

ที่ได้ขออ่าเซลฟี่กับในหลวงรัชกาลที่สิบว่ารู้สึกยัง

ว่าได้มารับเสด็จครั้งเนี้ยค่ะ แล้วก็แบบมี
ได้มีโอกาสแบบเซลฟี่อย่างเงี้ยแบบ คือรู้สึกแบบตอนนั้นทำไมถึง
กล้าที่จะขอท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเรารู้สึกว่าในหลวงทรงเป็นพ่อของแผ่นดินทรงรักเราแน่นอนพระองค์ทรงต้องยอมเพื่อที่จะแบบว่า ความสุขของประชาชนคือความสุขของพระองค์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำสิ่งที่ถูกต้องเราขอแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์แล้วเราอยากนำภาพอันนี้ไปส่งต่อความรักของพระองค์ที่มีต่อประชาชนไปให้เด็กรุ่นหลังได้รู้สึกอะค่ะ ได้ข่าวว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่ตามรับเสด็จแบบว่าตลอด
อันนี้คือระยะเวลานานมากขนาดไหนแล้วคะ ถือว่าครั้งนี้เป็นที่สุดของชีวิตในการรับเสด็จไหมคะ
ใช่ค่ะที่สุดแล้วค่ะในการได้ภาพกับพระองค์นี่คือที่สุดของของชีวิตประชาชนที่เป็นธุลีดินอย่างเราใช่เพื่อพระยุคลบาทจะขอเป็นข้ารองบาทที่ชาติไปค่ะ ป้าเอาลูกไว้หน้าป้าอย่าเอามาไว้หน้า

แต่ถึงเวลาที่สุดของมันทำเป็นรดสุดของคุณนะครับ